จะพาทุกคนมาตามหาร้านส้มตำร้านเด็ด
ร้านนี้มีชื่อว่าส้มตำยำกะเทย
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือการใช้น้ำปลาร้า
ที่มีส่วนผสมของผงเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตค่ะ

เพราะว่านี่แหละเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ร้านนี้มียอดขายถึงวันละ

อย่ารอช้าตามไปหาคำตอบกันดีกว่า

ตั้งอยู่ที่ออลซีซั่นมาร์เก็ต

เดินตรงเข้ามาก็จะเจอร้านนี้แล้วล่ะครับ
จากรสชาติอาหารที่สุดแสนจะอร่อยแล้วเนี่ย
เจ้าของร้านก็แสนสวยและแซ่บไม่แพ้กันเลยล่ะครับ

ไปคุยกับน้องต้นหลิวเจ้าของร้านกันเลยครับ

ป๊อกป๊อก ตามเสียงมาเลยลอยตามเสียงและกลิ่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณใบตอง
บอกว่าร้านนี้ยอดขายหลักหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะคุณใบตอง

เป็นตำเกาเหลาค่ะตำเกาเหลาตำกุ้งสด

เดี๋ยวนะร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ สี่ปีแต่ว่าเมื่อก่อนอยู่ตรงไหน

จำได้ไหมสมัยก่อนที่ร้านอยู่ข้างล่างแล้วลูกค้ารอคิวอะ
นานสุดกี่ชั่วโมง หนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ
ใช่ สู้มากไม่ สู้มากนะ

คืออะไรคือเคล็ดลับความอร่อยของร้าน

คิดค้นเองค่ะ ก็ไปดูจากหลายสำนักแล้วก็มาปรับปรุงเอง
จนได้สูตรเป็นของทางร้านเองเลย อยากรู้ว่า
อยากรู้ว่าวันนี้ใช้ปลาร้าเยอะแค่ไหน
ค่ะวิธีการทำน้ำปลาร้าของเรานะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ
ใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะทุกคน

ดับกลิ่นคาวของปลาร้านะคะทำให้ปลาร้าหอม
ตามด้วยน้ำปลาร้ารวมเป็นปลาร้ากะดีปลาสร้อยนะคะทุกคนใส่ลงไปเลย
ตามด้วยมะระทะเลค่ะ คน
เป็นปลาร้าปลาทูนะคะ ปั่นกับปลาหมึกกับปูนะคะ ทุกคน
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะทุกคนตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ
ตามด้วยกะปินะคะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะว้ายตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่วัตถุดิบหมดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็จะเคี่ยวประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็มากรองกากออก
หลังจากนั้นก็จะเป็น signature เลยใส่ผงโกโก้ช็อกโกแลตลงไปนะคะ เป็นสูตรของเรานะคะ เป็นสูตรเฉพาะ
จะทำให้ปลาร้าหอมแล้วก็กลิ่นหวาน พอให้น้ำปลาร้ามันงวดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ได้สูตรน้ำปลาร้าของทางร้านกันไปแล้วอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ลูกค้าที่มาซื้อส้มตำหรือยำของที่ร้าน
ต้องแวะสั่งกลับบ้านอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือต้มโคล้งนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งต้มโครงของที่ร้านนี้เนี่ยจะเด็ดแค่ไหนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัวทำเมนูต้มโครงกันแล้วล่ะครับ
วัตถุดิบและการทำจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ก็คือว่าต้มโคล้งปลาสวายคือตัว นี้เหรอคะ อ๋อเหรอ อันนี้คือลมควันเหรอคะ เพราะว่าลมควันแล้วมันจะทำให้ ต้มโคล้งหอม ใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นปลาสวายค่ะส่วน หอม ลมควันใช่ค่ะหอมใช่ต้มโคล้งหอมมากแล้วก็จะมีปลาทอดแล้วจะมีปลานิลทอดค่ะปลาช่อนทอดค่ะ แล้ว ก็ปลาดุกทอดค่ะใช่โอเค น้ำปลานิลทอดก็มี ปลาช่อนก็ มี ปลาดุกทอดอ๋อหูอะ เริ่มจากน้ำสต๊อกเลย
เราจะมาคีบก้างออกเขาเรียกว่าอะไรเงี้ยงมันเนาะเนี่ย
แล้วเราก็ใส่ แล้วก็ นี่ หยิบใบกะเพราใส่ใส่ไปเลยจะได้หอมๆ ใช่ค่ะผักชีใบเรื่อยแล้ว ก็หอมแขกแล้วก็มะเขือ เทศ จ้ะปรุงด้วยอะไร
เมนูต้มโคล้งปลาย่างเรียบร้อยก็ถึงเวลาชิมของอร่อยกันแล้วล่ะครับ
รสชาติจะแซ่บแค่ไหนตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยเหลาทะเลรวม อืม ปลาร้า
มันไม่เหม็นนะ จะบอกว่าจานนี้รสชาติแบบกลมกล่อมมาก ใช่
จะไม่มีแบบเปรี้ยวโดดหวานโดดทะเลอะสดมากเลยอะ
สองร้อยห้าสิบคุ้มมาก เดี๋ยวจะไปที่ต้มโคล้งที่เราไปทำมาเมื่อกี้นะคะ บางคนก็จะติดว่าปลาสวายจะ
ไม่มีไม่มีกลิ่นคาวเลยใช่ โล่งเลย โล่งอะ แล้วมันแบบ
คล่องคออะมันมีความแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วมัน
เลย หอมแบบปลาที่มันลมควันแล้วอะแต่อย่างอื่นก็ ขาย ได้ไง อะ ต่อ ค่ะ อย่างอื่นก็ขายได้หมด ใช่ค่ะ

จีนใส่กุ้ง มันจะมีความกลมกล่อมอะคล้ายๆ ลาบไหมผสมยำ กระเทียม ใช่ค่ะ
ทานง่ายนะจะบอกว่ารสชาติที่แบบไม่โดดแหลมปี๊ดป๊าดแต่ว่ากลม
แซ่บถูกใจใช่ไหมล่ะครับน้องใบตองอะไรจะอร่อยขนาดนั้น
ไม่ต้องพูดเยอะก็รู้ว่าร้านนี้เนี่ยแต่ละเมนูอร่อยเด็ดแน่นอน
แต่กว่าจะมาเป็นร้านอร่อยร้านเด็ดย่านรังสิต
ที่มีลูกค้าแวะเวียนกันมากินอย่างไม่ขาดสายแบบนี้เนี่ย
น้องต้นหลิวก็ผ่านบททดสอบชีวิตมาหลากหลายอาชีพ
จนมาจบที่การเป็นแม่ค้าส้มตำ
เส้นทางชีวิตของสาวสองคนเก่งคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ให้เธอเล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่าครับ
ก่อนหน้าจะมาขายส้มตำยำกระเทยทำอะไรมาคะ?
เปิดร้าน ขายน้ำแล้วก็เป็นลูกจ้าง ช่างเสริมสวยมาก่อน นะคะ ค่ะ สวย ด้วย อ่า
อยู่ที่ห้างแล้วก็เราก็อาศัยเรียนพลพรรครักจำ
เก่งในระดับหนึ่งแล้วเราก็ลงมาเปิดร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยที่เปิดอะรายได้ดีมาก
จับเงินอย่างเดียวไม่พอจ่ายออกไปด้วย เอา จ่ายออกไปด้วย
จ่ายที่ไหนยังไง ตอนนั้นติดติด
พนัน เพื่อนบ้านค่ะละแวกนั้น

ไปเล่นติดแบบว่างอมแงมเลยกระสุน
เงินไปเยอะเหมือนกัน ตอนนั้น หมดไปเท่าไหร่
ก็หมดไปครึ่งแสนเหมือนกันค่ะสองวัน

ไม่ได้อย่างนี้ลูกค้าก็มานั่งในร้านไม่ได้

แต่ว่าการพนันกับเรื่องของการเสี่ยงโชค

เดินบิน จุดพีคเลยก็คือตรงที่ว่าโดนมิจฉาชีพนั่นแหละ
มิจฉาชีพมาใน มามามาในนามที่แบบว่าเป็นลูกค้า
แล้วน้องอีกคนหนึ่งก็มาบอกว่าพี่หลิวเนี่ยเออยอดสามแสนห้า ยอด อืม

อะโอเคเราก็รับด้วยความ ที่แบบว่า โลภ เห็นเงิน
พอบินสามแสนห้าไม่ถูกปุ๊บก็หายเลย หายวับ

หนักมากนอนร้องไห้จะหาเงินจากไหนอะไรยังไง

ยอยจ่ายแล้วก็บอกเขาว่าเราโดนอย่างนี้มานะ
เขาก็โอ เคให้ ทยอย ทยอยจ่ายได้ อ๋อ เข้าใจอะเนาะ

ที่มาที่ทำให้ปลดหนี้ได้ก็คือร้านส้มตำ ร้าน นี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยจุดเปลี่ยน ร้าน ส้มตำเลยใช่คือเหมือนเรามี

เอามาจากไหนถึงมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หลิวก็จะดู ดูไว้เรื่อยๆ ดูไว้เรื่อยๆ

เรามาเปิดปุ๊บแล้วเราได้รับกระแสตอบรับดีเลย
มียูทูบเบอร์ มารีวิวบ้าง รายการมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
เปิดร้านส้มตำลูกค้าเยอะขนาดนี้
จะให้ทำคนเดียวก็คงไม่ไหว
หลิวจึงต้องมีผู้ช่วยในการดูแลร้าน
ผู้ช่วยคนนี้นอกจากจะช่วยงานที่ร้านแล้ว
ยังช่วยดูแลหัวใจของน้องหลิวด้วยล่ะครับ
ช่วยกันทำร้านตั้งแต่แรกไหมหรือว่ามันรู้จักกันได้ยังไง ตั้งแต่แรกค่ะ

แต่รู้จักกันอะรู้จักกันมานานแล้ว
กันนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่ต้อย

ไปจีบเขาหรือเขาจีบเรา ก็

นะเป็นเพื่อนกันทำอยู่ที่เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราจะเข้ากะดึกใช่ไหมวิ่งวินตอนเช้าเขาจะวิ่งวินตอนเช้า

ก่อนทำงานปุ๊บเขาจะซื้อขนมบ้านญาติเราอะ

ทุกวัน ใช่โอ้ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้

แต่มันมีเหตุที่ทำให้แบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคู่
จับได้ว่าเขาก็มีเมียมาก่อน
แล้วก็เขาก็บอกว่าเออมี มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย กระเทยอะรักครั้งแรกแล้วแบบมาเจอแบบมีลูกมีเมียด้วยใช่ค่ะก็เราให้ใจไปแล้วอะ ก็มีเสียใจบ้างแล้วก็ทางแฟน

โทรมา ใช่โทรมาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเคลียร์นะ โทรมาเอง

ก็มาเคลียร์กันเลยก็นั่งกันสามคนเนี่ยประมาณแบบว่า
จะเอายังไงต่อจะจะอยู่กับหลิวหรือว่าจะอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เขายื่นคำขาดอะไรไหมคะพี่ต้อย
ก็ไม่ได้ยื่นคำขาดผม เป็นคนเดินเดินออกมาเอง มานั่งคุยกัน

ผิดกับทุกคนเลย
พอรู้ว่าเขาเลิกกับทางนู้น ใช่

บางทีเราเหนื่อยอะค่ะ เราเหนื่อยจากงาน
แล้วเราต้องมาเจอปัญหาที่แบบว่า ต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันแล้ว
แล้วจิตหลิวว่าคิดทุกวันเลยวันนี้กลับไปจะจะ ไปเจออะไรจะเจออะไร
เอารูปใครไม่รู้มาให้เราดูอะไรเงี้ย

ไม่ใช่บอกไปแล้วก็ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ล่าสุดก็ไปทะเลาะกันที่ตลาด

ว่าหลิวไปมีอะไรกับลุงคนนึง

ไปด่าเขาหลิวก็รับไม่ได้หลิวก็ขี่รถกลับบ้านเลย
พี่ต้อยตามไปง้อยังไงตอนนั้นน่ะ

ครับผม หนาวยืนรอหน้าบ้านใจอ่อนยัง

เวลาที่หาเรื่องทะเลาะเขาอะ

เดี๋ยวผม ไปห้องน้ำแป๊บนึง อ่าโอเค

โทษ
วันนี้อยากจะบอกอะไรเขาเพิ่มเติม

นี่ก็จะไม่ทำตัวแบบเหมือนเดิมแล้ว
อะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจบ้าง ค่ะอยากฝากถึง

ให้ได้ หาจุดเด่นของร้านสร้างตัว

ว่าทุกความรักมันสวยงามเสมอ
ไม่ได้ถูกจำกัดว่าเราคือใคร เพศอะไรยังไง ยินดีกับทั้งคู่ ค่ะ ใช่